วันที่การเมืองมีความชัดเจนนะคะว่าไม่มีแปดพรรคร่วมอีกแล้วนะคะ
ความเคลื่อนไหวอีกส่วนหนึ่งที่คนถามถึงก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
คุณผู้ชมคะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณพิธาโพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
ว่าไม่ค่อยสบายงดภารกิจหนึ่งวันก็คือหนึ่งสิงหาคมแล้วก็ขออภัยทุกคน
เนี่ยค่ะวันนี้ก็มีคนไปถามคุณชัยธวัฒน์นะคะ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าตอนนี้คุณพิทาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็เบื้องต้นก็โทรวีดีโอคอลไปหา
กำลังใจดีแล้วก็เข้าใจตามที่พักเพื่อไทยแถลงข่าวออกมา
แต่คุณชัยธวัฒน์บอกว่าก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมาก
เพราะว่าคุณพิธาเนี่ยเจ็บคอแล้วก็ไม่มีเสียงค่ะ ต้องเรียนว่าวันนี้คุณพิธาอยู่โรงพยาบาล นะครับเนื่องจากว่าอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยหนักกว่าที่ที่คิดไว้หลังจากที่มีการประชุมกับพรรคเพื่อไทยเสร็จก็ได้แจ้งให้กับคุณพิธาทราบ ก็กำลังใจดีครับแต่เสียงไม่มีเลยครับตอนนี้
คุณพิธามีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรเหรอครับ ก็ไม่ได้มีความเห็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าเมื่อผลเป็นแบบนี้แล้วพรรคเพื่อไทยตัดสินใจแบบนี้แล้ว
ก็คง เราคงไปเรียกร้องอะไรไม่ได้
เนี่ยค่ะก็รักษาตัวอยู่ค่ะในตอนนี้นะคะ
แต่คงนอนดูข่าวอยู่แล้วนะนะครับ